ภัยของป่อเต็กตึงในพื้นที่อ่างทองเนี่ยถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ
ผู้หญิงสองคนนะครับวัยก็ไล่เรียกกันนะ
เดี๋ยวเราไล่ให้อีกทีหนึ่งก่อเหตุนะฮะ
ตบกันนัวกลางสี่แยกไฟแดงสี่แยกบริเวณแยกสาราแดง
ตะบนสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านแถวนั้น

เล่าให้เราฟังว่า

โดนัท ก็หันไปเห็น
พอดีนะฮะเห็นสาว แล้วตอนนั้นน่ะตบกับสาว
เสื้อแดงอยู่ที่ข้างเกาะกลาง

ออกจากกันแต่เอาไม่
อยู่ฮะขณะนั้นสาวเสื้อแดง

กับเรื่องของผู้ชายค่ะอ่า

แยกนี้นะโอ้โห คือพ่อค้า

เป็นอะไร สี่แยกเนี้ยคนทะเลาะกันบ่อย
มากอ้าวเหรอเออแล้วส่วนมากเนี่ย

ผัวเมียแบบนี้

ผู้หญิงชุดดำอะครับ
ค่อมพี่ แขนสั้นอะ

ปล่อยครับครับผม ใช่ เขาก็ไม่ยอม เห็นมีช่วงที่พี่เขาต้องไปพี่ต้องเข้าไปโอบ ใช่

ผู้หญิง ครับนั่นแหละครับ

ใช่ครับห้ามครับมี
พี่เสื้อดำครับเป็นตรงเนี้ย มีรอยเล็บหรือรอยอะไรเลือดออกครับประมาณสัก สิบห้านาทีได้มั้งครับ ส่วนอาสามูลนิธิ

ช่วยเหลือในเหตุการณ์ด้วยนะครับบอกว่า

ใต้ตาขวาด้วย ส่วนฝั่ง

เล็กน้อยที่ดั้งจมูกนะทั้งคู่ก็

คือว่าอารมณ์แบบ

หน้า หนึ่งคนแล้วก็ตรงจมูกหนึ่งคนก็ฟัง

ฝ่าย มันจะมีผู้หญิงชุดดำ ชุดชุดแดงอ่า ไม่อีก
คนหนึ่งก็คือชุดแดงอะครับเขาก็ด่า

เถียงไม่อะไรครับ อืมทางร้อยเวรเจ้า

ร้ายร่างกายกัน สาวเสื้อ

สาวเสื้อคลุมสีแดงอายุสามสิบหกปี

ประกบด้านข้าง แล้วก็
บอกให้เธอเปิดหมวกกันน็อก สาวเสื้อ

จากรถแล้วก็พุ่งเข้ามาทำ

ต่อสู้ นี่นะคะสาเหตุเบื้องต้นก็คือ

กับสาวเสื้อคลุมสีแดงไปแล้ว สาวเสื้อคลุมสีแดงก็ไปให้ปากคำกับ
ตำรวจนะคะเธอบอกว่ายังไม่ได้เลิกกับแฟนซะหน่อย
ครับ ยังไม่ได้เลิกกับแฟนเหมือนที่อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวอ้าง
แต่รู้มาว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมาแอบมีความสัมพันธ์กับแฟนนุ่มของเธอ
แล้วก็ถูกท้าทายอยู่หลายรอบ จังหวะที่เกิดเหตุก็คือไปบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอกันที่แยกไฟแดงเลยทนไม่ไหว ทั้งคู่แจ้งความกับตำรวจทั้งคู่เลยนะคะ
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความซึ่งกันและกันข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
ส่วนกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุก็เป็นของตำรวจนะคะ
ตรวจสอบแล้วมันใช้งานไม่ได้ กล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้
ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าก็ต้องเรียกทั้งคู่มาเจรจาสอบปากคำกันอีกรอบนึงอะค่ะ
สาวเสื้อคลุมสีแดงเธออ้างว่าเธอเป็นหลานกำนัน ในจังหวัดอ่างทอง
ทีมข่าวก็เลยคุยกับกำนันที่ถูกอ้างถึงเลย ครับ
กำนันบอกเปล่าไม่รู้จักสักหน่อยเอาเหรอฮะ
ไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้นี่นะคะทีมข่าวไปถึงบ้านกำนันเลยนะ
ครับ อืม กำนันบอกผมไม่รู้จัก
แหล่งข่าวในพื้นที่บอกว่าสาวเสื้อคลุมสีแดง
ก็ยังคบหากับแฟนนุ่มแฟนนุ่มเป็นหลานชายของกำนันค่ะ
อืมตัวผู้หญิงอะไม่ได้เป็นหลานแต่เหมือนกับว่าแฟนนุ่มอะเป็นหลาน
นี่นะคะแต่พอหลังมีข่าว ครับ
ก็ไม่เจอกับผู้หญิงเสื้อคลุมสีแดงเลยนะคะ อ่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องคุยกับทั้งคู่อีกรอบนึงอะ อ่า
ขายโดนัทตรงนั้นบอกว่าทะเลาะกันบ่อยแยกนี้ เออแปลก
เพราะฉะนั้นตำรวจต้องไปเอากล้องวงจรปิดให้ใช้ได้แล้วล่ะ
จะได้เห็นว่าใครก่อเหตุอะไรกันบ้าง อย่างน้อยอุบัติหกอุบัติเหตุก็จะได้เห็น